มาอยู่กับคุณผู้ชมตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
รับชมข่าวยาวไปถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
วันนี้ข่าวเที่ยงของเราอยู่กับคุณสุภาษารา

ชั่วโมงครึ่งหลังจากนี้ไปเนี่ยนะคะ
ครบแน่นอนทุกประเด็นข่าวสำหรับข่าวเที่ยงไทยรัฐ

ให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาด้วยค่ะ
คุณผู้ชมที่รับชมผ่านทุกช่องทาง
สามารถแสดงความคิดเห็นต่อข่าวสารมาได้นะครับ

ก็มีการชุมนุมที่หน้ารัฐสภา

ขอย้ายพื้นที่ในการที่จะไป
นัดหมายในการชุมนุมที่แยกราชประสงค์ด้วยนะครับ

เพราะว่าเมื่อวานี้ภายในรัฐสภา
ก็เป็นการประชุมร่วมรัฐสภานะครับ
ในการพิจารณารับหรือไม่รับ

ภายนอกรัฐสภาก็เป็นการชุมนุม
ของกลุ่มคนทั้งสองฝ่าย
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มไทยพักดีพร้อมเครือข่าย

ในช่วงประมาณบ่ายสองโมงกว่านะครับ

ถนนทหารถนนประชาราชสายหนึ่งนะครับ
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็มาทาง

เพื่อจะเข้ามาให้ถึงหน้ารัฐสภาให้ได้นะครับ

ของกลุ่มราศดรนะครับก็มีการฉีดน้ำ

จุดสำคัญมากที่สุดก็คือบริเวณแยกเกียรติกายนะคะ

การรื้อถอนลวดหนามเลยทำให้

แก๊สน้ำตาในการสลายการชุมนุมนะคะ

แต่ว่าคุณผู้ชมฮะเราข้ามเวลา

จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะเกิดความชุลมุน

ก็ผมขออนุญาตเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะฮะ

ด้านหน้าของรัฐสภานะครับ

เปิดทางให้กลุ่มผู้ชุมนุมเดินเข้าพื้นที่

มีความพยายามในการที่จะขอเจรจากับทางเจ้าหน้าที่
แล้วก็มีการเจรจาอยู่หลายรอบเหมือนกันนะครับในการ ที่เจ้าหน้าที่จะถอยร่นออกไปนะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะในช่วงเวลาตรงนี้คือกลุ่มคนที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองยังคงมีอยู่ในพื้นที่อยู่ นะครับ ใช่ ค่ะค่ะ
ก็มีการประดมคว่างปลาก้อนหิน

จากนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงของการเผชิญหน้า
รอบแรกนะครับก็มีการปะทะกัน

ตำรวจเข้าควบคุมสถานการณ์
เพราะว่าตำรวจก็ถอยร่น
คือจุดนี้นะคุณจุดแยกเกียรติกายเนี่ย

ใกล้กับวัดแก้วฟ้าจุลามณี

แล้วก็ใกล้กับท่าน้ำเกียรติกายนะครับ
ซึ่งเป็นด้านข้างของรัฐสภา

กลุ่มราศดรพยายามจะเข้าไปหน้าอาคารรัฐสภา
กลุ่มคนเสื้อเหลืองยังคงอยู่บริเวณ
หน้าอาคารรัฐสภาแล้วเดินออกมา
เกิดมีการคว่างปลาสิ่งของใส่กัน

แล้วก็ปะทะกันเป็นระลอกเกือบครึ่งชั่วโมง

แล้วก็แก่นำของกลุ่มเสื้อเหลือง

จังหวะนี้ก็จะเห็นนะฮะทั้งมีการยกมือไหว้ขอโทษ

แต่ว่ามวลชนของแต่ละฝ่ายที่อยู่ด้านหลัง
อาจจะไม่ได้ทราบว่าแนวหน้า

ก็ยังคงมีการคว่างปลาสิ่งของ
เหตุการณ์สักประมาณห้าโมงครึ่งเนี่ย

เพราะว่ากลุ่มราศดรพยายามเข้าพื้นที่

แล้วก็มีการปักหลัก

จนกระทั่งเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที

จนกระทั่งกลุ่มผู้ชุมนุมของกลุ่มราศดร

ก็อยู่ภายนอกรอบรั้วเนาะรอบรั้วอาคาร

จากนั้นนะฮะเวลาที่สำคัญ

ขณะที่บริเวณหน้าอาคารรัฐสภานะฮะแกนนำของกลุ่มราษฎรก็มีการปราศัยอย่างต่อเนื่อง
ผู้ชุมนุมก็รับฟังการปราศัยแต่ห่างออกมาหน่อยบริเวณนี้แหละครับ
แยกเกียรติกายคุณ เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะครับ ค่ะ
ที่ยังคงมีกลุ่มผู้ที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยอยู่ตรงนั้น ค่ะ
กลุ่มราศดรช่วงแยกเกียรติกายก็มีอยู่ตรงนั้นเช่นเดียวกัน
เกิดการเผชิญหน้ากันนะครับคว่างปลาสิ่งของใส่กัน
คว่างปลาก้อนอิดขวดน้ำขวดแก้วเนี่ยนะฮะจากนั้นมีเสียงดังต้องบอกว่าคล้ายนะ
ค่ะ คล้ายปืนขึ้นกว่าสิบครั้ง จนผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายแตกฮือนะครับ
ของกลุ่มราศดรพยายามประกาศให้ฝ่ายของตัวเองหยุดการปะทะ
ฝ่ายเสื้อเหลืองก็วิ่งหนี นะครับ จุดนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ค่ะ
ถูกนำตัวขึ้นรถยนต์ขึ้นรถจักรยานยนต์เพื่อไปส่งต่อให้กับรถพยาบาล
แล้วก็ไปส่งต่อที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็มีการบอกต่อกันนะฮะ
ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมมีการใช้กระสุนบอกต่อในกลุ่มผู้ชุมนุมนะ
ว่ามีการใช้กระสุนแต่กระสุนมันต้องมีการพิสูจน์
ว่ามาจากที่ไหนอย่างไรนะครับและกาดกลุ่มผู้ชุมนุมของกลุ่มราศดรเนี่ย
ก็รีบเคลียร์พื้นที่เพื่อขอทางให้รถพยาบาล
สามารถเข้ามารับคนที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็นำตัวผู้บาดเจ็บเนี่ย
ไปส่งโรงพยาบาลนะครับหนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บ
คือนายมานะชาติดีสิริอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนี่ครับ
มีการแชร์อยู่ในโลกโซเชียล ว่าเป็นแผลถูกยิง เนี่ยฮะ
เป็นแผลถูกยิงเป็นรูลักษณะแบบนี้เลือดไหลไม่หยุดนะฮะ
ทางกาดทางเจ้าหน้าที่พยาบาลของทางด้านกลุ่มราศดรเนี่ย
ก็ต้องเอาน้ำเกลือมาล้างมาอะไรแล้วก็รีบส่งตัวไปโรงพยาบาล
เขาบอกนี่เป็นคลิปพิสูจน์อย่างหนึ่งว่ามีการใช้กระสุนปืน
แต่ว่ายังไม่ได้บอกว่ามาจากฝากฝั่งไหนหรือทางตำรวจหรือทางฝั่งไหนนะคะ
สำหรับกระสุนที่ถูกผู้ชายคนนี้นะคะ คืออันนี้มันต้องมีการสรุปนะ
ว่าถูกยิงมาจากปืนอะไรยิงมาจากฝั่งไหน
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับส่วนการชุมนุมครั้งนี้นะ
ก็มีดารานักแสดงแน่นอนโฟกัสจิรกุลเข้าร่วมด้วย
และตอนที่มีการปะทะเธออยู่แนวหน้านะคุณ
อยู่แถวช่วงที่มีการปะทะนะครับ
ไลฟ์สดกับเหตุการณ์ของการชุมนุมที่เกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นกรณีการถูกฉีดน้ำแรงดันสูง

หรือว่าการที่มีกลุ่มมวลชนเขาปะทะกันอยู่
แล้วเธอก็บอกว่าเธอไม่สามารถเข้าไปช่วยอะไรได้เลย
นี่นะครับเธอก็โพสต์ไว้แล้วก็ไลฟ์ไว้ในตอนนั้นนะฮะ

บริเวณแยกเกียรติกายสักประมาณสองทุ่มกว่า
นะครับสองทุ่มจะครึ่ง นะฮะในส่วนของแกนนำ ใช่ค่ะ
ซึ่งอยู่บริเวณหน้ารัฐสภา
มีการพูดคุยปราศัยกับกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ทั้งเพนกวินทั้งทนายอานนท์เนี่ยนะฮะ
ก็ขึ้นรถปราศัย
ท้ายที่สุดสักประมาณสองทุ่มห้าสิบนาที
นายอานนท์นำพานะครับประกาศ ว่าในวันพรุ่งนี้ก็คือเนี่ยฮะ
เก้า ขออภัย สิบแปด พฤศจิกายน ค่ะ
พวกเราจะไม่มาปักหลักชุมนุมที่หน้ารัฐสภาแล้ว

ท่านจะโหวตจะพิจารณา ร่างรับหรือไม่รับ
หลักการร่างรัฐธรรมนูลแก้ไขรัฐธรรมนูล

แต่พวกเราประชาชนจะไปแสดงพลังอีกครั้งกลางเมือง

ให้เปลี่ยนแยกราชประสงค์เป็น ราษฎรประสงค์
นี่นายอานนท์เขาประกาศไว้แบบนี้
นัดหมายเวลาที่จะไปเจอกันที่แยกราชประสงค์ในวันนี้

และขอให้ผู้ร่วมชุมนุมในวันนี้นะฮะเก็บแรงเอาไว้
เตรียมสีกระป๋องไปแสดงสัญลักษณ์
ที่หน้าสตชสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จากนั้นก็ประกาศให้ผู้ชุมนุมแยกย้ายกันกลับ
ก็คือ ยุติการชุมนุมในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
ส่วนเพนกวินก็โพสต์แบบนี้เหมือนกันนะฮะ

โพสต์เฟซบุ๊กนัดหมายให้มวลชนไปรวมตัวกันที่สี่แยก

พร้อมกับนำกระป๋องสีไปคนละกระป๋อง
เราพอจะประมวลเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ทราบ
เฉพาะเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ

เพราะว่ามีเหตุการณ์เผชิญหน้าเหตุการณ์ปะทะกัน

สำหรับผู้บาดเจ็บนะคะเรามาสรุปกันสักนิดหนึ่งนะคะ

จนถึงช่วงประมาณสามทุ่มก็คือประกาศยุติการชุมนุม
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บรวม สี่สิบเอ็ด รายด้วยกัน

ไปรักษาตามโรงพยาบาลต่างค่ะ

โรงพยาบาลรามาธิบดีหนึ่งราย
โรงพยาบาลพระรามเก้า สองราย
โรงพยาบาลเพชรชเวศหนึ่งราย
ในจำนวนนี้ที่คุณสืบสกุลอ่านไปเมื่อสักครู่นี้

หนึ่งในนั้นก็คือคุณมานาชาติ
แต่นอกจากนี้มีคนที่ถูกยิงด้วยรวมห้าราย
ส่งไปจุดหลักเลยคือวัชิระพยาบาล
ขออภัยนะคะส่งไปที่วัชิระพยาบาลหนึ่งราย
คือนายมณชาติมีแผลถูกยิงที่ขา
โรงพยาบาลรามาธิบดีหนึ่งรายมีแผลที่ข้อมือ
โรงพยาบาลพระรามเก้า สองรายมีแผลที่ขา
และโรงพยาบาลเพชรเวศห้ารายมีแผลที่บริเวณหน้าท้องนะคะ
เพชรเวศนี้หนึ่งรายก็รวมทั้งสิ้นห้าราย
แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่าจำนวนของผู้ได้รับบาดเจ็บ
เป็นการสรุปโดยศูนย์เอราวันเขานะ

นายแพทย์สุกิตอัฐโถปกรณ์นะคะ
เป็นที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
เมื่อคืนนี้ได้เดินทางไปเยี่ยมอาการของผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลวชิรพยาบาลนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นผู้ชุมนุมที่บาดเจ็บจากการถูกแก๊สน้ำตา

บางคนบาดเจ็บเพราะถูกลวดหนามบาด
บางคนแขนหักก็มีนะคะศีรษะแตกก็มี
รักษาและให้กลับบ้านได้
ส่วนผู้บาดเจ็บที่ถูกยิงที่อยู่วชิระพยาบาล

ต้องนอนรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลนะคะ